แม่เต้นกันเอวจะเคล็ดอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โหดิฉันนึกว่าเป็นแดนเซอร์ด้วย
เห็นน้องเต้นกันสนุกมากนี่คือเต้นรอคุณผู้ชมจนเหงื่อแตกหมดแล้วฮะยังมันอยู่เลยอะ

ฉันเป็นห่วงกองยาวเรามากสุดคุณ

ยังอยู่กับน้องพี่กองยาวจากโรงเรียนวัดไซนะฮะ
ถาวรพรมมากูลยังคงอยู่กับเราจนกว่าจะจบรายการตลอดข่าววันนี้ครับ

วันนี้ไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวดีกันนะคะ

ปัจจุบันต้องบอกว่าการแสดงนาตสินไทยอย่างโขนเนี่ย

ใช่แต่ว่าหัวโขนปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีที่ไหนเขาทำกันแล้ว
แต่ว่ายังมีที่บ้านพรทิราบ
เขายังคงทำเป็นการอนุรักษ์สืบสารเอาไว้
ไม่ให้เลือนหายไปจากสังคมไทย

ยังคงทำแล้วก็อยู่คู่กับพวกเราต่อไป
ติดตามจากคุณเนื้อแพรพงสุวรรณครับ
หัวโขนถือเป็นงานปราณีตศิลป์ที่ทรงคุณค่าของไทยค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้การทำหัวโขนไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วค่ะ

จะพามาดูผู้ที่ยังคงอนุรักษ์ศิลปะการทำหัวโขน
และร่วมสืบสารให้แก่ผู้ที่สนใจได้มาเรียนรู้ค่ะ

หัวโขนบ้านพรพิราบกำลังวาดลวดลายลงบนหัวโขน

ตัวละครที่อยู่ในเรื่องรามเกียรในปางสิงหาวตาร
ตามแบบในหนังสือมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ

ตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ
สำหรับเสียนรสิงห์เอกอัครราชทูตฝรั่งเศส
เป็นผู้สั่งให้ทำขึ้นเนื่องจากชื่นชอบหัวโขนของไทย
นายธนทรกล่าวว่าการสอนทำหัวโขนในปัจจุบันมีน้อย
ด้วยความชื่นชอบจึงตัดสินใจเปิดบ้านพรพิราบ
เป็นที่รับทำซ่อมหัวโขนและเปิดสอนสำหรับผู้ที่สนใจ
อีกทั้งหัวโขนคืองานศิลปะไทยที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์
แต่ปัจจุบันพบว่ามีการดัดแปลงรูปแบบหัวโขนให้แตกต่างไปจากเดิม
จึงควรให้ความสำคัญเพราะหัวโขนถือเป็นของสูง
ถ้าเกิดของพวกนี้มัน มันหายไปอะ ไม่ไม่ต้องหายหรอก
แค่ ผิดเพี้ยน ทุกวันนี้มันก็เริ่มมี
ทั้งที่ทั้งที่ตำรามันก็ยังอยู่
แต่แต่การที่มันผิดเพี้ยนไปมันก็เริ่มมีมาเรื่อยๆ
งั้น จึงเกิดความคิดว่า
ในเมื่อมันเป็นงั้นน่ะทำไมเราไม่สอน
คืออย่างน้อย คำว่าอนุรักษ์ของผมก็คือ
ชั่วชีวิตผมก็คือสอนให้คนรู้จัก
สอนให้คนรู้ว่ามันมันทำยังไง

อันไหนคือเปลี่ยนแปลงได้อันไหนคือพัฒนาได้
อันไหนที่คือสิ่งดั้งเดิมแล้วมันไปหยิบมาเปลี่ยนแปลงไม่ได้
เสน่ห์ของหัวโขนคือแต่ละแบบจะไม่เหมือนกัน
จุดเด่นของบ้านพรพิราบคือการทำหัวโขนได้เกือบทุกขั้นตอน
ทั้งการปั้นหุ่นวาดลวดลายเองและเขียนโครงยอด
สำหรับรูปแบบการทำก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัย
ส่วนขั้นตอนการทำมีความสำคัญเท่ากันหมด
ต้องใส่ใจในรายละเอียดและนึกถึงตอนทำเสร็จเสมอ
เสน่ห์ของการหัวโขนมัน แต่ละแบบมันจะไม่เหมือนกัน
จะมีตำราระบุไว้ชัดเจนนะมันจะไม่เหมือนกันเลย
แล้วก็ ทุกขั้นตอนการทำเราต้อง นึกถึงตอนที่เสร็จเสมอ
เหมือนเวลาเราปั้นช่วงที่เราปั้นถ้าเราปั้นพลาด
อาจจะใส่ลายไม่ได้ หรือบางทีอาจจะเขียนลายบนหน้าไม่ได้
ก็มี งั้นทุกขั้นตอนที่เราทำเนี่ย
ต้องนึกถึงตอนที่เขาเสร็จ เผื่อ
ทุกครั้งที่เราทำก็คือเหมือนกับว่าเผื่อนึกถึงขั้นตอนถัดๆไปทุกครั้ง
บ้านพรพิราบอยู่ภายในซอยจรัญสนิทวงศ์เจ็ดสิบเอ็ด แยกสาม เขตบางพลัด
เปิดสอนมาแล้ว ห้า ปี มีผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนไม่ขาดสาย
เพราะสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพได้
โดยเปิดรับตั้งแต่ผู้ที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป
ค่าสมัครเรียนและไหว้ครู ราคา สามร้อย บาท ซึ่งใช้เรียนฟรีตลอดชีวิต
ขณะที่หัวใจสำคัญของการทำหัวโขนที่บ้านพรพิราบ
คือต้องอนุรักษ์การทำแบบดั้งเดิมไม่ให้ผิดเพี้ยน
เนื้อแพรพงสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปะวัฒนธรรมของไทยนะคะ
ควรอนุรักษ์เอาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ติดตามชมกัน
เพราะว่าปัจจุบันอย่างที่บอกไปว่าการทำหัวโขน
การวาดหน้าโขนต่างๆเนี่ยหาดูหาชมและหาคนทำได้ยาก มากขึ้นต้องใช้
ฝีมือที่ประนีตแล้วก็มีสติสมาธิเป็นอย่างมากนะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมครับเสียงที่ได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงของกองเชียร์ที่มาเชียร์การแข่งขัน
ทั้งเรือพานานาชาติทั้งเรือยาวประเพณียังคงมันอย่างต่อเนื่อง
ไปติดตามบรรยากาศบนอัศจรรย์กับคุณโค้กศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐด้านบนเชิญเลยครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่กองเชียร์ของวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับ
ที่มาร่วมสร้างสีสันการแข่งขันเรือสุดยอดสยามครั้งที่สิบณริมแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานพระรามแปดครับ
บรรยากาศกองเชียร์ขณะนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าสนุกสนานทีเดียวเลยแล้วครับ

นะครับเพื่อสร้างสีสันให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันและที่ผมจะลาท่านผู้ชมไปพร้อมกับการเชียร์ของสถาบันของวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับ

น้องๆเข้ามาจากวิทยาลัยบัณฑิตพัฒนศิลป์ไง
ฝีมือการเต้นการรำของเขาก็ต้องไม่เป็นสองรองใครการเชียร์
นี่โอ้ โห เห็นน้องคนเมื่อกี้ปีนขึ้นไปแล้วค่ะน้อง โอ้เต็ม ที่เลย
มาเชียร์กับพวกเราได้นะ ใช่แล้วเพราะว่ายังมีกันอยู่ยาวๆเลยรอบชิงชนะเลิศนะคะยัง
จะพาคุณผู้ชมมาติดตามอีกหนึ่งอาชีพที่

ต้องบอกว่าคนไทยทั่วทั้งประเทศเนี่ยฮิตนิยม

และส้มตำร้านนี้ก็ขายดิบขายดีมาก
ชื่อว่าร้านส้มตำป้าอ้วนค่ะเป็นคนอีสาน

ที่อพยพแล้วก็มาขายส้มตำอยู่ที่กรุงเทพมหานครมาเป็นเวลาสิบปีแล้ว

นะคะเรามาอยู่กันที่ย่านบางพลัดค่ะ
และวันนี้อาชีพสู้ชีวิตของเรานะคะ
อย่างที่เห็นค่ะนั่นก็คืออาชีพขายส้มตำนั่นเองค่ะ

เป็นคนสู้ชีวิตของเราในวันนี้ค่ะ

ชาวอำนาจเจริญที่เดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร

แรกเข้าไปทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟตามร้านอาหาร

จนไปยึดอาชีพขายส้มตำซึ่งเป็นสิ่งที่ถนัด

แต่เมื่อมีปัญหาเรื่องสุขภาพจึงได้ไปเช่าบ้านอยู่
ที่ซอยวัดพระคินีนาถถนนราชวิถี ยี่สิบเอ็ด
อยู่และขายส้มตำที่หน้าบ้านมาร่วม หก ปี
ที่ร้านป้าอ้วนก็ขายเหมือนร้านส้มตำทั่วไปค่ะ
คือมีไก่ย่างปลาดุกย่างน้ำตกลาบซุปหน่อไม้
ข้าวเหนียวและอาหารอีสานทั่วไป
แต่ด้วยความที่ป้าอ้วนเป็นคนอัธยาศัยดี
ขายไม่แพงทำให้คนระแวกนี้กลายเป็นลูกค้าขาประจำ
และมีกำไรเพิ่มมากขึ้น สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้

ทำให้รายได้ที่มีลดลงรายจ่ายยังเท่าเดิม

ตอนนี้ลดลงเหลือวันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทเท่านั้น
เมื่อก่อนเนี่ยกำไรเป็นพันพันสองพัน
แต่นี้สี่ห้าร้อยหกร้อย

หักแล้วก็พอแต่ได้กินค่าบ้าน
เช่าเช่าบ้านนี้ก็เดือนหนึ่งหกพัน

ตอนนี้
อ้วนบอกว่าแม้เศรษฐกิจไม่ดีของแพงขึ้น
วัสดุบางอย่างราคาพุ่งขึ้นเกือบหนึ่งเท่าตัว
แต่ก็ยังยืนยันว่าจะขายราคาเดิม
แต่อาจจะลดปริมาณลงเล็กน้อยเพราะเกรงว่าลูกค้าจะหายไป
การขายที่ไม่แพงมากเกินไปลูกค้าสามารถซื้อกินได้
บวกกับรสชาติที่เป็นอีสานแท้
ยังทำให้มีลูกค้าเดิมที่อุดหนุน
ซื้อกลับไปกินตอนเที่ยงและกินที่ทำงาน
บางครั้งหากลูกค้าคนไหนอยากลองตำส้มตำเองป้าอ้วนก็ไม่ว่าค่ะ แบบเรา กันเองแบบเซเว่นเนี่ยบางทีเหนื่อยเออตำเองสุให้ตำอ่าใครอยากใส่อะไรก็บางทีก็บอกลูกค้าเอาเยอะนะเอา จะกินแค่ไหนก็ล้วงเอา
ไปอยากให้เขาสู้เหมือนป้าค่ะไม่มีไม่มีวันหยุดนะป้านี่ขายได้ทุกวัน
แม้จะคิดถึงบ้านเกิดและอยากกลับไปทำนา
แต่ป้าอ้วนก็ยืนยันที่จะอยู่กรุงเทพมหาน

เพื่อรอวันที่ลูกเรียนจบและทำงานเป็นหลักเป็นแหล่ง
ตอนนี้ก็ทำเท่าที่มีกำลัง
และให้กำลังใจคนที่สู้ชีวิตทุกคนด้วยค่ะ
ในการสร้างอาชีพให้กับป้าอ้วนนะคะ
ในการตำส้มตำรสแซ่บให้กับลูกค้านะคะ
ไงก็เป็นกำลังใจให้กับป้าอ้วนด้วยสู้ชีวิตต่อไปนะอุดหนุนได้ส้มตำป้าอ้วนตบมือครับ

และคุณผู้ชมสามารถติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันศึกยอดฝีภายไทยรัฐตั้งแต่จบรายการตลอดข่าวเป็นต้นไป
รับรองสนุกสนานมันอย่างแน่น
ใช่แล้วสำหรับคู่ชิง ห้าสิบห้า ฝีพายรุ่นใหญ่ในวันนี้นะคะนั่นก็คือทีมปัญญาปอนำโชคกับพรพระแก้วที่จะมาชิงชัยกัน

ที่สำคัญเลยเราต้องไปติดตามลีลาการพากย์ของทีมนักพากย์วันนี้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วการแข่งขันเรือพายนานาชาติ สิบ ประเทศที่เข้ารอบมาก็จะมีการพากย์เป็นภาษาอังกฤษด้วย
ถูกต้องเพราะว่าเราเป็นการแข่งขันแบบสากลแล้ว

แล้วคุณใบตองก็จะอยู่คู่กับฝีวายต่างชาติกับต่อไป

เดี๋ยววันนี้เราทิ้งท้ายกันไปกับน้องอีกหนึ่งโชว์ดีไหม
เดี๋ยวเรามารำกรองยาวกับน้องพร้อมกันนะครับ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ